คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเดือนที่แล้วเนี่ยสิงหานะคะ
วงการบันเทิงสิงหาพาเทกันหลายคู่เหลือเกินค่ะ
กลายเป็นว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยเปลี่ยนสถานะกลายเป็นคนโสดไปซะแล้ว
แต่บอกเลยว่าโสดทั้งทีอย่าเศร้าอย่าเหงาอย่าซึมคุณผู้ชมค่ะ
อัพเลเวลเพิ่มสกิลความสวยกันหน่อยดีกว่าที่
สาวหลายคนที่โสดไปช่วงนี้เปลี่ยนสเตตัสไปแล้วแต่ยังชีวิตดีมีสุขจ้า
มาเริ่มกันที่สาวคนแรกเลยนี่
สวยจริงนะคะสำหรับเธอคนนี้สาวมินพิชยานั่นเอง
เอาจริงว่าโสดจริงหรือแค่ห่างกันสักพักเราเองก็ยังฟันทงเขาไม่ได้
แต่ขอเคลมจากแคปชั่นแล้วกันเขาลงแคปชั่นเอาไว้ในอินสตราแกรมคุณผู้ชมนะ

ใช่ค่ะแล้วล่าสุดนี้นะคะหลังจากคลายล็อกดาวน์ปุ๊บ
สาวมินไม่พลาดค่ะพาตัวเองไปพักกายพักใจที่ทะเลซะหน่อย
นอกจากจะอวดบรรยากาศสวยเนี่ยคุณ จุ๊กอะไรจุ๊กอะไร

ดิฉันไม่ได้ดูทะเลไม่ได้ดูอะไรแล้วดูแต่สาวมินเนี่ยคุณผู้ชม
คือไม่ลืมอวดความเซ็กซี่ริมหาดให้ได้ชมกันด้วย
กดสายตาอยู่แล้วแหละหุ่นและเอวบางเนี่ยโอ้โห
สวยตะลึงจริงมาเต็มอย่างที่คุณว่าเลยคุณขวัญ
หลายคนบอกว่าไม่กล้าจะละสายตาเลย

เขาบอกว่าผู้หญิงมักจะสวยตอนโสดจริงไหม
ไอยาจริงค่ะ ตอบแทนคุณผู้ชมไปเลย
ชิงแพ้แน่นอนอย่างที่คุณขวัญบอกไปนะคุณผู้ชมนะแม่
ต่อมาค่ะมาดูสาวโสดคนต่อมาเลยดีกว่าหมัด

นี่ก็คือนางเอกดังสาวโบเมลดา
อย่างที่เคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าน้องโบ

ลดสถานะกับนักแสดงรุ่นพี่

เหลือเพียงแค่ความเป็นพี่เป็นน้องในวงการเท่านั้น
หลังจากที่เธอประกาศว่าโสดแล้วค่ะ
ก็ยิ่งทำให้ออร่าความสวยแซ่บของเธอ
เนี่ยเฮ้ยมันเปล่งประกายออกมาจริงนะ
ล่าสุดภาพนี้บอกเลยว่าหลายคนแคป

เพราะว่าสวยจริงอยากจะเก็บเอาไว้ดูนานนะฮะ
ล่าสุดนี้นะคะก็นี่แหละเป็นรูปโพสต์ถือช่อดอกไม้สุดละมุนเลย
คิดว่าอยู่ต่างประเทศ สบายตามากเลยเป็นชุดเดรสสีขาวเรียบ นั่นน่ะสิ
แต่ก็ยังแฝงความเซ็กซี่อยู่ไม่เบานะจ๊ะ
มีแบบผ่าสูงโชว์เรียวขากรุบ
กรุบกลายเป็นลุคหวานซ่อนเปรี้ยวแบบลงตัวนะ
ยิ้มเขาสดใสมากเลยนะคนโสดแล้วสวยแบบนี้
ก็อยากจะโสดเหมือนกันแต่ว่าหาคนจีบยากไม่เอาดีกว่า

อันนี้ไม่ใช่หนุ่มส่งมานะอันนี้ก็เป็นดอกไม้จากแบรนด์ส่งมาให้นะจ๊ะ
แบรนด์ดังเขาส่งมาส่วนสาวโสดเข้าวินมาคนสุดท้ายค่ะ
ปิดท้ายกันที่คุณแม่ลูกหนึ่งคุณนิวเคลียร์หันศา
อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้สาวนิวเคลียร์ก็ยอมรับว่า
เลิกรากันไปกับอดีตสามีพี่ดีเจพัชจ้าเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังทำหน้าที่คุณพ่อและคุณแม่ที่ดีที่สุดของน้องไทก้านั่นเองนะคะ
ซึ่งสาวนิวเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้คำว่ายิ่งโสดยิ่งแซ่บ
คุณดูคุณขยี้ตาดูเลย
นี่ผ่าลึกนะแล้วก็โชว์พุงด้วยเลี้ยวขาก็มาอีก
โชว์แบบว่าหน้าท้องเป็นกล้ามนะคะเสื้อครอปสีดำกำลังฮิตคุณผู้ชม

หลายคนเข้ามาชื่นชมในความสวยแซ่บในการดูแลตัวเองได้ดีมากของแม่นิวนะฮะ
ลุคนี้ของสาวนิวถ้าไม่บอกว่านี่ลูกหนึ่งแล้วนะ

เอาไม่ได้เลยทีนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะคุณผู้